ร้องได้ให้ล้าน
กดหัวใจโทรมเป็นลมหมดแร
เพราะคนชื่อแดงหลบลีนีนา
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณโหน่งร้อง
ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
องได้ให้ล้าน

รับแล้วค่ะหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นบาทครับ รับจ้างทำงานอยู่วันละกี่บาทพี่โหน่ง

นึงนี่กี่วันอะ

คนหัวใจโสมนะฮะ
เป็นชื่อเพลงแต่ไม่ใช่คุณโหน่งแน่
จากคุณยอดรักสลักใจนั่นเอง
ตอนนี้ได้ไปแล้ว๑เพลงหนึ่งหมื่นบาท

เพลงที่สองนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท

อินโทรเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท

เป็นไงคะพี่หน่องเพลงนี้ เข้าทางไหมฮะเข้าทาง ของใครพอจะ เข้าทางอยู่ครับเข้าทาง

ถนัดไหม ก็ห้าสิบห้าสิบ

คุณโหน่งนี่ห้าสิบห้าสิบทุกอย่างนะ
ดีมากเลยคุณโหน่งวิธีคิดของคุณโหน่ง
หน้าคุณโหน่งถึงมีสุขภาพจิตที่ดีแบบนี้

เอาละครับตัดสินใจให้ดี
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณโหน่งจะสู้หรือจะหยุดครับ

เอาละครับคุณโหน่งสู้หมายความว่าคุณโหน่งแลกแล้วนะครับ

ตอนนี้มีสิทธิ์อีกหนึ่งอย่างที่คุณหงเลือกใช้ได้
ถ้าเกิดไม่มั่นใจตัวช่วย
คุณโหน่งจะใช้หรือไม่

ตกลงใช้หรือไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ ไม่ใช้ครับ ห้าสิบห้าสิบ ครับสิบ Mister Fifty Fifty นะฮะ แต่ว่าไม่ใช้

ถ้าพร้อมแล้วมาเป็นกำลังใจให้กับคุณโหน่งต่อไปนะครับ

มูลค่า สองหมื่น บาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลงมาครับ
ขอให้โชคดีค่ะ มาอยู่นี่ค่ะ ครับ
เพลงที่สองเพลง
ใกล้ตาได้ยินมันล่าเสียงไกล

ใกล้ตาได้ยินมันล่าเสียงไกล

ใกล้ตาได้ยินมันล่าเสียงไกล
ใกล้ตาได้ยินมันล่าเสียงไกล
ใจ
จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
มันเหมือนเสียงคนรอ
องไห้แต่คลายชายเจ้าน้ำตา
เสียงนี้คือเสียงคนปวดอุรา จึงร้องครวญหา
ไก่จ้าหลบหน้าไปไหน
ไก่จ๋า ขอเพียงห่างตาเหลือบมอง
ฉันกลายเป็นคนเศร้ามอง
ฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ

มสัญญาที่เคยให้ไว้
ชาตินี้จะไม่รักใคร
ฉะไหนถึงผิดวาจา
ข่าวเขาว่าไก่มีแฟนใหม่
คงร่ำรวยกันใหญ่
สุขใจอยู่กับเงินตรา
แต่ไก่รู้ไหม
เมื่อยามก็ยิ้มเต็มหน้า
หัวใจฉันแทบบ้า
นอนนองน้ำตาอยู่นา
ไก่จ๋า แม้ว่าฉันต้องผิดหวัง
ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง
จงลืมความหลังเมื่อวาน
เปรียบเหมือน
ลบรอยชอกบนกระดาน
โปรดจงรักเขานานๆ
ลืมฉันเสียเถิดกายจ้า ได้รับเสียงกรี๊ด จากคุณผู้ ชมในห้องส่ง เสียงเสียงกรี๊ดดังอย่างกับศิลปินเกาหลี
ถ้าสำเร็จเพลงนี้นะครับถูกต้องหมด
คุณโหน่งจะรับ สองหมื่นบาท
และก้าวไปสู่เป้าหมายที่คุณโหน่งบอกกับผมเอาไว้คือเพลงที่สามคุณโหน่งต้องการสี่หมื่นบาท

เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณโหน่งร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้อง
เพลงที่สอง มูลค่าสองหมื่นบาท
คุณโหน่ง ร้อง
คุณโหน่ง ร้อง ได้

ร้อง

ให้ล้าน

คุณองค์ร้องได้

เลยอะ

โอ้

หมื่นบาทผมว่า

สองแสน โอ้โห

นะเล่นๆนะ อะเล่นเล่นเล่นเล่น

ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

สวัสดีครับ ค่ะ ปัญหา

คุณโหน่งร้อง